นั้นไปถ่ายรายการค่ะ สดๆบทไม่มี
ก็ไปถ่ายที่บ้านในหมงค่ะ

ถือว่าได้โปรโมทบ้านในหม่งไปด้วยค่ะ ก็

ทางบ้านเรามีการไปพูดคงพูดคุยอะไร
พูดคุยทักทายตามภาษาคุณแม่ค่ะ

ต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไหร่

ก็จะเป็นแบบคำถามแบบน่ารักน่ารักทั่วไปค่ะ
คุณพี่อะไรนะคะ ใช่ค่ะคือคือแม่มุกเนี่ยเป็นคนชอบแบบ
ไม่ว่าจะมีใครมาเนี่ยแม่จะเต็มที่มากๆจะแบบ
กินนี่ไหมกินนั่นไหมอยากไปนี่ไหม

ที่แบบเราเล่นคุยแบบภาษาใต้
คำที่แบบคิดว่าคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนใต้อะ
จะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไร ค่ะมี

เข้มเขาชอบค่ะชอบในเรื่องแบบ

พอเขาไปไปคุกคีกับอะไรที่
คือต้องบอกว่ารีรีสอร์ทที่บ้านค่ะ

ถ้าถ้าเขามีโอกาสนะคะ เราเราแนะนำ

ใช่ค่ะ ครั้งแรกไม่ไม่ไม่ถึงกับไปถึงตัวบ้านนะคะ

ก็แบบถามว่ามีการทักทาย

มีค่ะก็ตามที่แบบรายการไปถ่าย
ให้คุณแม่พาเดินชมสวนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อันนั้นต้องรอดูสดๆบทไม่มีค่ะ
ว่าแบบเป็นยังไงว่าแบบจะไปหรือเปล่าอะไร
ถ้าถ้ามีโอกาสถ้ารายการดิวมาก็คงได้ไป
ด้วยก่อนหน้านี้มีทริปไปทำบุญกับพี่หนิงบ้างค่ะ ก็แบบ
ตอนนั้นเราจะไปถ้ำนาคาแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆทำทำให้เราไปไม่ได้อยู่แล้วอะไร

อืมไม่ขนาดนั้นค่ะ
ก็เราก็ยังจริงเราก็ยังถือว่าเรายังเป็นเด็ก
เด็กที่ยังต้องแบบพัฒนาตัวเองอีกเยอะค่ะ
วันนี้มุกยังไม่ได้รู้สึกว่า
ตัวเองเป็นคนที่แบบ ขนาดนั้น

เรายังเห็นในข้อผิดพลาดของตัวเองมุก
มุกว่าอยู่จุดนี้มุกมุกสบายใจแล้ว
มุกไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องแบบอยู่จุดไหน
กับบทบาทต่างๆที่เราได้รับมันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้

มุกเข้าช่องเจ็ดมาตั้งแต่อายุประมาณสิบแปด
เราก็ได้บทตั้งแต่แบบเด็กใส่ชุดนักศึกษา
ค่อยๆก็ยังสิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้ามาจนถึงประมาณอายุยี่สิบ
จนตอนนี้ค่ะเพิ่งได้เริ่มรับบทที่โตขึ้น
มาเป็นแบบวัยทำงานทำงานแบบเด็กจบใหม่ อะไรแบบนี้ค่ะ
ที่ค่อยๆตามอายุเราไปด้วยค่ะ
ก็ มีโอกาสจะได้เลือกเองอะไรเองบ้างไหมหรือว่า
กับหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เลือกเองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยก็ก็ไม่

เราก็ยังโชคดีที่วันนี้ผู้ใหญ่เขาส่งบทบาท
ที่โอ้โหเราเราโอเคเราเราแบบดีเราก็โอเคแล้วค่ะ
ก็ไม่นะคะเพราะว่ามุกก็ตอนนี้เราเราก็เต็มที่กับตัวเอง
เราโฟกัสกับตัวเองคือเราเราไม่รู้หรอกว่า
เหตุผลแต่ละคนที่ออกไปเขามีเหตุผลอะไร
วันนี้เขาอาจจะพอแล้ววันนี้เขาอยากจะหาประสบการณ์ใหม่
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทุกคนความรู้สึกของทุกคน
ฉะนั้น มุกก็ไม่สามารถรู้ได้
มุกก็ทำในสิ่งของตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นค่ะ
ตอนนี้มีละครใช่ค่ะ เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
ใช่ไหมคะ เรื่องเดียวกันใช่ไหม?
ใช่ค่ะก็ก็ไปเรื่อยๆค่ะก็
ก็ยังดีที่อันนี้ เปิดมาหลังจากอีกเรื่องหนึ่งปิดไปสักพักหนึ่ง
ก็ไม่ยังไม่ได้แบบต่อเนื่องขนาดนั้น
มันก็แบบรอเรื่องหนึ่งจบไปแล้วก็มา
ค่ะ แต่สัญญาของก็ยังมี
ยังมีค่ะ ยังมีอีกประมาณหลาย

ได้มีอะไรพิเศษไปจากเดิมค่ะก็

คิดว่าทุกคนน่าจะเหมือนเหมือนกัน